มาค่ะยังต่อเนื่องที่เรื่องผีนะคะ
คราวนี้ที่ฉันตั้งชื่อว่าผีโรงเรียนก็แล้วกันพี่อุ๋ย
เขาตั้งชื่อว่าผีโรงเรียนได้ไหม เป็นยังไงเป็น
ยังไง คือเรื่องนี้เป็นความทุกข์ใจของคุณพ่อท่านหนึ่งลูกสาว

ขภาพจิตดีไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนทีนี้

แล้วน้องก็เริ่มมีอาการแปลกโวยวาย
ว่าให้ตั้งศาลให้หน่อยค่ะ
อัดวิดีโอไว้นะ คุณคือใครคะ กูไม่บอกมึงหรอก
แม่ของน้องค่ะแม่ของน้องค่ะ แม่ของ
ไม่เอากูไม่ชอบไอ้คนนี้
เดี๋ยวให้ไปหาของหาอะไรกันก่อนได้ไหมคะ ออกก่อนได้ไหม ไม่งั้นหนูเอาพระคล้องน้องนะ ไม่เอา ไม่ไม่ไม่ไม่ เกิดมึงเอาใส่กูจะเอามาทุกวันเลยนะ หนูจะใส่คอหนูหนูกลัว

พี่อุ๋ยสนใจน้องก่อน หรือเพราะแม่เป็นเด็กผีผีเลยกรี๊ด เออนี่เห็นไหม
เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวเนอะ ไม่เกี่ยวหรอก แม่มาก็ตกใจ
ว่าลูกเป็นอะไรใช่ไหม ใช่ลูกก็กรี๊ดเลยเห็นหน้าแม่กรี๊ดเลย
ครูก็บอกนี่แม่เด็กอย่าพึ่งนี่พอจะถอดจะถอดครูจะถอดสร้อยพระคล้องคอ
ถ้ามึงคล้องเดี๋ยวกูเข้าทุกวันเลยนะ อุ้ยผีตัวนี้มันรู้ดีจริงๆ
ครูเลยบอกอ๋อไม่จะคล้องคอหนูเองหนูกลัว ครูเลยไม่ให้เลย มีขู่ครูด้วย อืม
น้องอายุแค่สิบขวบนะน้องที่ผีเข้าคนนี้ แล้วจะทำยังไงกัน
น้องร้องไห้โวยวายมีอาการเหมือนไม่พอใจตลอดเวลาเนี่ยคุณครูเพื่อน

จะเอาอะไรก็บอกแค่จะเอาสารใหม่ที่สร้างจากไม้

ขอให้ออกก็ไม่ออกจะเอาพระคล้องก็ไม่ได้
คือญาติของน้องเป็นคนถ่ายคลิปนี้ไว้เอง

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปก่อน
เพราะหมอปลาติดเคสยายทองสุกเมื่อตะกี้อยู่
อยู่กรุงเทพอยู่นี่น้องอยู่เพชรบูรณ์
ทีมข่าวเราเลยลงไปเซอร์เวย์ให้หมอปลาก่อน

คุณพ่อบอกโอ้โหผมทุกข์ใจมากจริงเลยอะ
ก่อนหน้านี้ลูกผมก็ปกติดี
แต่ว่าปลายกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอยู่ลูกก็มีอาการแปลก
อยู่ที่โรงเรียนก็กรีดร้องโดยที่ไม่รู้สึกตัว
เป็นอยู่นานเลยเป็นชั่วโมงกว่าจะหาย
พอถามว่าเป็นอะไรน้องก็บอกไม่รู้
เคยพาไปหาพระอาจารย์ที่นับถือนิมนต์มาทำพิธีที่วัดที่โรงเรียนก่อนแล้ว
ทำทุกอย่างหมดแล้ว ไม่ดีขึ้นเลย
เหลือก็แค่ตั้งศาลในโรงเรียนเหมือนที่ผีขอแหละ
แล้วช่วงหลังเนี่ย ลูกผีเข้าทุกวันเมื่อก่อนเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเข้าเข้าออกออก
ช่วงหลังเข้าทุกวันจนพ่อท้อแล้ว

คือพ่อเองหนักใจจะออกไปทำงงทำงานก็ไม่ได้นะ
จะไปทำงานครูโทรหาอีกแล้วคุณพ่อคุณพ่อลูกผีเข้าค่ะ
อยู่แบบนี้ทุกวันเลยพ่อไม่รู้จะทำยังไง
แล้วครูเองเพื่อนเองก็เป็นห่วงน้องเหมือนกัน
ไม่กูจะเอาบ้านไม้ นี่กูถึงจะออกอะ
คุยให้ฟังนะคือลักษณะเขาจะจับแขนจับอะไรดึงลงน้ำลงสระ
มีสระอยู่ข้างโรงเรียนใช่ไหม ข้างโรงเรียนครับ
มีทั้งข้างมีทั้งหลัง ครับ
แล้วเวลาเข้าเนี่ยเห็นบอกว่าครั้งแรกเนี่ยเสียงเป็นเสียงผู้ชายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ จะกรีดร้อง ใครก็เข้าใกล้ไม่ได้ครับ
วันแรกอะคือผู้ชายเสียงน้องเขาจะเป็นเสียงผู้ชายเลย อืม
หลังมาเนี่ยเขาจะเห็นของเขาเองครับ
แล้วช่วงวันนี้แต่เป็นผู้ชายแต่เป็นเด็ก
ตอนนี้ห้อยพระกันไปโรงเรียนกันแทบทุกคนแล้ว พวกครูก็กลัว
ครูนี่ห้อยคอไม่พอยังตั้งบนโต๊ะอีกยังมี
แม่เขาก็จะไม่อยากให้เรียนอยู่นี้แล้วอะ จะเป็นโรงเรียนล้างหรือ

พ่อบอกตอนผีเข้าเสียงน้องจะเหมือนเด็กผู้ชาย
แม่เองก็บอกเหมือนกันว่าเวลาลูกไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนอะ
ไปไม่ได้เลยนะสิงตลอดเลยผีอะ
ไม่รู้ผีอิจฉาหรือยังไงเหมือนไม่อยากให้ลูกมีเพื่อนอะ

ลูกก็พอโดนสิงก็กรี๊ดทีใครเข้าใกล้ก็กรี๊ดกรี๊ดอย่างเดียวเลย

เห็นไหมพี่อุ๋ยอยู่บ้านผีไม่เข้ามันไปเข้าแต่ที่โรงเรียนอะ
ช่วงนี้โรงเรียนหรือทางเพชรบูรณ์เขายังไม่ปิดเทอมหรือ

ใช่ทีนี้พอไปปรึกษาพระอาจารย์ที่เคารพนับถือ
พระอาจารย์บอกว่าเออมันมีคนตายแล้วจะเอาน้องไปอยู่ด้วย

แม่เลยบอกไม่รู้แม่ให้ทำให้แพ่ให้พ่อแน่ทำอะไรอะ
เป็นห่วงมากเลยตอนนี้จะไปไหนก็ไม่กล้าทิ้งไว้คนเดียว
จะออกไปทำงานก็ไม่ได้เพราะว่าครูโทรตามตลอด
ออกไปทำงานทีนึงเอาแม่ลูกผีเข้าอีกแล้ว

จะออกไปอีกวันหนึ่งพ่อลูกผีเข้า

เลยบอกไม่ไหวแล้วหมอปลาช่วยดูทีได้ไหมอะ

ทีนี้อย่างที่บอกว่าอยู่ที่บ้านผีไม่เข้าน้อง

น้องบอกว่าหนูรู้สึกนะคะ

หนูรู้สึกว่ามีเด็กผู้ชายมาสะกิดหนูที่ไหล่
เป็นเด็กผู้ชายสองคน

ก็จะปวดหัวตัวร้อนแล้วก็จำอะไรไม่ได้

ผีเข้าหลานยายแน่เลย

หลานไม่เคยมีอาการแบบนี้ไม่มีนิสัยแบบนี้

บางคนบอกไงน้องอาจจะไม่อยากไปโรงเรียนแล้วก็เลยแสดงอาการเรื่องนี้ออกมาหรือเปล่า

หลานยายไม่เคยมีนิสัยโกหก

เดี๋ยวเข้าบ่อยติดศูนย์ติดรอขึ้นมานี่

ก็มีการปรึกษาหารือกับทางโรงเรียนนะ

ก็ผีมันเข้าแต่ตอนอยู่โรงเรียนก็เลยให้หยุดเรียนไปก่อน
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกับน้อง
หนึ่งในนั้นคือนักจิตวิทยาค่ะ
จะลองมาคุยกับน้องดูว่าเป็นยังไง
ทีนี้หมอปลาบอกว่าเป็นห่วงนะ
เป็นห่วงเพราะว่าดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมันคล้ายมากเลย

ไม่เป็นไรเดี๋ยววันพฤหัสจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยตัวเอง
หมอปลาลั่นวาจาเลยบอกว่าถ้าผีมาสิงร่างจริง
เอาให้ผีกระเจิงไปเลย
เคสนี้เขาบอกว่าเข้าทุกวัน
กระทั่งพระเนี่ยมาทำพิธีให้

ว่าแท้ที่จริงแล้วมันเกิดจากอุปทานหมู่

เราจะหาวิธีการป้องกัน
เพื่อให้เด็กกับเจ้าหน้าที่ตรงนั้นอยู่กันแบบ
ยังไงนะ เออสบายใจ

จัดการแน่นอนจัดหนักจัดเต็ม
คุณผู้ชมบอกมาบอกเออผีนี่ก็แปลกนะ

ไประยองไปอายุทยาบ้างได้ไหม
อ่างทองใกล้กว่า อันนั้นไกลไป
ยุธยายังพอไหวก็เป็นคลิปก่อนปิดเทอมนะ
อ๋อถือว่าน้องใส่ชุดนักเรียนเพราะตอนนี้ปิดเทอมอยู่ใช่ไหม

แต่เดี๋ยวหมอ ปลาบอกจะไปดูใช่ ไหม อะว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกัน ค่ะ วันพฤหัสนี้ อืม